พาคุณผู้ชมไปกินปลาท่องโกที่จังหวัดพยาว
คือร้านนี้เขามีไอเดียเก๋มาก
นอกจากจะทำปลาท่องโกะที่เป็นคู่กันแล้วเนี่ย
เขายังมีปลาท้องโขที่มันสอดไส้นมด้วย
เต้าหู้เขาก็มีนะแบบทรงเครื่องมากมายหลากหลายสูตรเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะปลาท่องโกที่มันมีไส้
เดี๋ยวได้ดูกันนะคะบุกไปที่ร้านนี้ค่ะ
นันน้ำเต้าหู้สาขาหนึ่งสูตรเด็ดไม่เหมือนใครนะคะ
เพราะว่าตัวแป้งปลาท่องโกะเนี่ยจะเป็นแป้งสูตรพิเศษของทางร้าน
เนี่ยกรรมวิธีดูเหมือนทั่วไปใช่ไหมคะ
แล้วก็ตัดเป็นแท่งท่อนแบบนี้ก่อนนะคะ
จากนั้นค่ะได้แป้งที่เข้าที่เข้าทางแล้ว
ก็จะนำเอาไปทอด

นะคะแล้วก็เรียกว่าเจาะช่องตรงกลาง

แล้วก็นำเอานมข้นหวานบีบใส่เข้าไปค่ะ

มันก็ทำให้เราได้กินปลาท่องโก
เหมือนจิ้มนมแบบไม่ต้องเลอะเทอะมือด้วยนะคะ
ถ้าหากใครที่ไม่ชอบทานหวานทางร้าน

ระเบียบไม่ต้องมีก็ได้แต่ปลาต้องโขกับน้ำเต้าหู้ต้องคู่กันแล้วที่
นี่เขาก็มีให้เลือกเครื่องเยอะมากเลยนะแปะก๊วยถั่วเขียวลูกชิดวุ้นพุทราลูกเดือยแล้วก็อีกมากมายอย่างที่คุณผู้ชม เห็น ดีทั้งนั้นเลย นี่อ๋อ ธัญพืชดีๆทั้งนั้นเลย

บัวลอยน้ำขิง
เป็นเมนูหนึ่งที่ลูกค้าชื่นชอบมากเลยนะคะ

นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีการสั่ง

โดยเฉพาะงาดำคุณผู้หญิงเขาก็ชอบ

ก็ได้แล้วแต่เลยนะ น้ำเต้าหู้โอวัลติน
เป็นความชื่นชอบแล้วแต่บุคคลค่ะ
เราก็ไปคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยนะ

เล่าให้ฟังว่าเปิดร้านมาสามปีแล้ว
ลูกค้าก็จะแน่นแบบนี้ทุกวันแล้วค่ะ
เพราะว่าขายของดีมีคุณภาพ

บางท่านเนี่ยทานแทนอาหารเย็นเลยก็ได้
เพราะว่าขายกันตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่ม

ผมเคยลองนะกินง่ายย่อยง่ายแบบนี้

น้ำเต้าหู้ก็กินอีกเป็นโปรตีนชนิดที่ดีนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่านี่แหละค่ะเขาก็ขายดิบขายดีกัน
เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเด็กผู้ใหญ่คนชรา
แล้วก็ราคาย่อมเยาว์ด้วยอย่างปลาท่องโก
แบบตัวปกติเนี่ยธรรมดาเนี่ยนะคะตัวละสองบาท
ส่วนปลาท่องโกสอดไส้จะอยู่ที่ตัวละห้าบาทเท่านั้น

ใครอยากจะไปนะร้านอยู่ติดกับสารหลักเมืองพยาว
บริเวณถนนผนโยธินนะคะคุณผู้ชม
แวะเวียนไปได้นะร้านเปิดสี่โมงเย็นจนถึงสามทุ่มค่ะครับ

อยากลองไปทานบัวลอย

อีกฉันอยากลองทานน้ำเต้าหู้โอเวิลติน